ที่อื่นเขาก็เปิดเพลงแต่ไม่เห็นดังขนาดนี้
แล้วก็มีคำสั่งจากทางเขตรัชเทวีนะฮะ
ก็คือตอนเป็นข่าวแรกเนี่ย
เป็นลักษณะที่ว่าคนร้องเรียนมีเพียงแค่คนเดียว
แล้วก็เป็นคุณหมอที่เขาจะต้องนอนพักผ่อนตอนเย็นคือหกโมงเย็นถึง๑ทุ่ม
แล้วก็คุณหมอท่านนี้ทำเรื่องไปที่สำนักงานเขตราชเทวี
แต่จริงแล้วเขาบอกว่าคุณหมอคนนี้ที่เขาไปร้องเรียนนะ
เขาก็ชี้แจงผ่านสื่อเหมือนกันนะว่าข้อมูลที่สื่อนำเสนอเนี่ยบางทีมันคลาดเคลื่อน
แล้วเขาก็ตกเป็นจำเลยสังคมแล้วคนที่ร้องเรียนไม่ได้มีเขาคนเดียว
ร้องเรียนกันมานานเป็นหลายปีแล้วด้วยเหตุการณ์นี้
ถูกต้องแล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่แบบโอ้โหสุดโต่งอะไรขนาดนั้น
แต่มันดังจริงเดี๋ยวเราจะมีอีกสักครู่นึงเดี๋ยวเราจะให้ฟังว่า
มันดังขนาดไหนอ่าอย่างเนี่ยหนังสือที่คุณหมอเขาร้องเรียนมาเนี่ย
บอกว่าเขาร้องเรียนมาตั้งแต่นู้นกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อย
ช่วง สิบแปดถึงสิบเก้า นาฬิกา ผู้จัดกิจกรรมเต้นแอโรบิก
ที่สวนสันติภาพเนี่ยจะใช้ลำโพงขนาดใหญ่
ตัวเปิดเพลงประกอบการเต้น กินเวลาประมาณเกือบชั่วโมงนะ จนมีเสียงดังมากอยู่ในที่พักเนี่ยคือแบบปิดประตูหน้าต่างทุกบานแล้ว
เพื่อป้องกันเสียงยังดัง ไปร้องนะไปร้องแล้ว
เจ้าหน้าที่เขตรัชเทวีมาตรวจแล้วหลายครั้งก็พบว่าเสียงดังจริง
แจ้งเตือนแล้วหลายครั้งก็ไม่ปฏิบัติตาม
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็มีการสั่งยงสั่งย้ายอะไรกันเนี่ย
ซึ่งทางผู้ร้องเขายืนยันว่า เขา ไม่ได้ว่า
สามารถซื้อสวนสาธารณะได้ใช้เงินซื้อเงินของผม
ซื้อพอเขตรายได้เนี่ยเขาบอกขอชี้แจงว่าไม่จริงเลย
ค่ะ ซึ่งทางเขตราชเทวีก็ชี้แจงบอกว่า
จริงแล้วมีความพยายามในการเจรจากลายเกลี่ย
กับกลุ่มที่เต้นแอโรบิกแล้วกับคนที่จัดนะคะ
ว่าให้เปิดเพลงเบาลงหน่อยได้ไหมลักษณะนี้
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเพลงเบาลงเปิดเพลงดัง
แล้วก็ประเด็นที่สั่งย้ายเนี่ยมันก็คือประเด็นที่ว่า
ค่าระดับความดังเนี่ยมันเกินกว่าค่ามาตรฐานเสียงรบกวนที่ทางกฎหมายกำหนด
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องของแผนในการพัฒนาพื้นที่อยู่แล้ว
วันนี้ทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับคุณสุดปรีดามหายศ
ไปสอบถามกับทางผอเขตรัชเทวี
กรณีที่มีการให้ย้ายจุดเต้นแอโรบิกที่สวนสันติภาพ
ไปที่สวนราชเทวีพิรมริมบึงมักกะสันแทน
ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป
เรื่องนี้นายธีรยุทธ์ภูมิศักดิ์ผู้มนวยการเขตรัชเทวี
บอกว่าตัวเองเป็นผู้ลงนามคำสั่งดังกล่าวจริง
แต่ประเด็นที่มีการนำเสนอกันไปว่า
มีคำสั่งย้ายเพราะมีคนร้องเรียนเรื่องเสียงดัง

เพราะถึงไม่มีคนร้องเรียนเรื่องลานแอโรบิกแห่งนี้เสียงดัง
ก็ต้องย้ายอยู่แล้วเพราะว่าเป็นไปตามแผนพัฒนางาน
ที่ถูกเตรียมเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้ว
เนื่องจากว่าลานแอโรบิกในสวนสันติภาพ
เป็นพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลของสำนักสิ่งแวดล้อม
ที่ถูกขออนุเคราะห์เพื่อใช้เพียงชั่วคราว
แล้วก็แสดงเอกสารราชการในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ที่สำนักงานเขตทำเรื่องขอคืนพื้นที่ดังกล่าว
ให้กับสำนักสิ่งแวดล้อมกรทม.
เพื่อให้ย้ายไปที่ลานกีฬาพัฒน์สอง

ทั้งเรื่องพื้นที่และอุปกรณ์สนับสนุนต่างๆ วันนี้ผมทำประกาศไปติดแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะ แจกแจกประกาศประชา
พันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ ส่วนประชาชนที่จะใช้ปกติแล้วประชาชนก็จะใช้อยู่แล้วในในสวนสันติ

หรืออาจจะประสานกับทางสวน
หรือสำนักสิ่งแวดล้อมขอใช้อีกทีหนึ่ง
ส่วนเรื่องของการวัดค่าระดับเสียงเนี่ยนะทาง
ผู้อำนวยการเขตรัชเทวียืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจวัดแล้วแล้วก็ตรวจวัดหลายครั้งด้วยนะครับ
เกินจริงนะฮะเขามีระดับการวัดอยู่นะครับ
ถือว่าเป็นเสียงที่รบกวนทำให้เกิดผลกระทบกับผู้อื่นอ่า
ท่านผอเขตก็ชี้แจงบอกว่าการวัดเนี่ยมันคำนวณอย่างนี้คือ
หนึ่งเอาความดังปกติของพื้นที่ก่อน แล้วมาเทียบกับเสียงเวลาที่เขาเต้นแอโรบิก ค่ะ
แล้วเขาเปิด ว่ามันดังกว่าค่าปกติของพื้นที่มากน้อยขนาดไหน
แล้วมันไปดังกว่าค่ากลางที่มันกำหนดเอาไว้ขนาดไหนเอาเป็นว่า
แอโรบิกนี้เสียงดังก็แล้วกัน ดังขนาดไหนเอาอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชม
เราเองเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่เคยไปอยู่แถวนั้น ก็ลองไปวัดดูใช่ไหม
ก็มีคลิปจากผู้ที่พักอยู่ที่แถวนั้นมีทั้งหอพักคอนโดมิเนียม
บ้านพักตึกรามบ้านช่อง รอบลานแอโรบิกแห่งนี้
เขาบอกว่าบันทึกเอาไว้เมื่อสิบเจ็ดสิงหาคมหก๑
จากชั้นหกของคอนโดแห่งหนึ่งใกล้กับลานแอโรบิกแห่งนี้เลยนะครับลานแอโร
ที่สวนสันติภาพเดี๋ยวท่านลองฟังดู
ว่าเนี่ยเขาอัดคลิปมาเลยแล้วส่งมาให้เราเนี่ยว่าดังแบบไหน
คุณจะอยู่ด้วยความรู้สึก แขนไปข้างหน้าสองข้างแล้ว
ห้าหกเจ็ดและแปดอีกนิดหนึ่ง สามสี่ห้าหกโดดกับซ้ายที่สองที่สองข้าง
ห้าหกเจ็ดเอาแปดหกหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ด
โทษครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดและ

ต้องใช้ลำโพงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องใช้แบบโอ้โหสามสี่ตัวแบบนี้เปิดดังขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะแล้วการหันทิศทางของลำโพงเนี่ยมันเปลี่ยนทิศได้ไหม
คือเปลี่ยนทิศก็ไม่รู้ไปโดนที่อื่นอยู่
คือทีมข่าวเราเนี่ยก็ไปคุยทั้งสองฝากฝั่งนะเอาจริงแล้วอะ
แต่อยากจะให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งอะค่ะเราถ่ายเอาไว้ช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองนะคะ
อยากจะให้เห็นบรรยากาศนะว่าเสียงเพลงมันดังขนาดไหนมันรบกวนไหมนะคะ

ก็ใกล้เคียงกันเลยนะกับคนที่อยู่ใกล้กับนักข่าวของเราที่แบบไปวัดอะ
แต่คอนโดชั้นหกนั้นสักเจ็ดสิบกว่าใช่ไหมอันนี้ใกล้นี่หกสิบกว่า
มันไม่ได้ต่างกันมากแต่คือเนี่ยเห็นไหมแปลว่าเสียงมาที่คอนโดมันก็ดังเหมือนกันนะ

มีเสียงคนที่นำเต้นด้วยไงเวลาเขาพูดอะไรพวกนี้
ท่านที่เต้นแอโรบิกอยู่ลองบอกเราหน่อยเนี่ยถ้าเสียงประมาณอย่างนี้
ท่านคิดว่าโดยปกติแล้วท่านเต้นกันมันต้องดังแบบนี้หรือว่าดังไปหรือว่าอะไรยังไง
เราก็ส่งนักข่าวไปคุยกับคนที่อยู่ใกล้ๆกับลานแอโรบิกสวนสันติภาพนะคะ
ทุกคนบอกว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในปัญหาเสียงดังรบกวนเนี่ย
มันยืดเยื้อมานานหลายสิบปีแล้วค่ะ

อนุสวรีชัยสมรภูมิคนเยอะจริง

เขาบอกว่ามันเรื้อรังมานานค่ะ

เคยร้องขอให้ทางลานแอโรบิกเบาเสียงลงหน่อยได้ไหม

เนี่ยค่ะพอขอร้องไปครั้งหนึ่งหายไปหนึ่งวัน
สุดท้ายอ้าวกลับมาดังอีกเหมือนเดิมอย่างนี้ค่ะ
เป็นแบบนี้หลายสิบปีคนที่อยู่แถวนั้นบอกนะ

คือไม่เคยแก้ไขได้เลย
แล้วมันไม่ได้เกิดปัญหาเฉพาะคอนโดมิเนียมที่เป็นข่าวเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้ผลกระทบเรื่องเสียงรบกวนบริเวณโดยรอบทั้งหมดนะคะ

เคยมีการร้องเรียนไปหลายครั้งแล้วแล้วก็เจอปัญหาเดิมว่าไม่แก้ให้สักที
ส่วนตัวคนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับลานแอโรบิก
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคนที่ไปเต้นแอโรบิก
เพียงแต่ว่าอยากจะขอให้ทางลานแอโรบิกลดเสียงลงหน่อยได้ไหม

คนเต้นก็เต้นได้ก็เต้นได้อย่างมีความสุข
คนที่อยู่รอบก็จะได้พักอาศัยกันได้อย่างมีความสุขลักษณะแบบนี้ค่ะ

ดังตอนช่วงที่ตั้งแต่ออกกำลังกายจนถึงออกเสร็จเลยอะ
ก็มีแบบเบาไปช่วงนึงแล้วก็ดังเหมือนเดิมค่ะ
ก็ไปขอร้องเขานะคะให้เขาเบาเสียง
เขาก็เบาไปได้พักหนึ่งก็ดังเหมือนเดิม
อยู่ไม่ได้ค่ะก็ต้อง ออกไปจนจนเขาออกกำลังกายเสร็จถึงจะกลับมา
การออกกำลังกายมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เพียงแต่ว่าก็นึกถึงคนที่มาออกแล้วคนที่ไม่ได้มาออก
คนเต้นก็สนุกคนไม่ได้เต้นก็อยู่อย่างมีความสุขได้
เราก็แค่เบาเสียงให้อยู่ในภาวะที่ทุกคนอยู่แล้วเป็นสุขก็ดีกว่า
ที่จะแบบว่าคุณสนุกของคุณแล้วคนอื่นเขาก็ลำบากมาก
เพราะจริงก็มีคนมาไทยเก๊กมีอะไรนะคะ
เขาก็เปิดเสียงกันพอสมควรติ้งติ้งก็ไม่ได้รบกวนค่ะ
ทุกคนก็สุขภาพดีมีสุขกันทุกคนนะ
ขอให้เบาเสียงเนี่ยเขาจะเบาแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่เบา
ไม่ใช่ว่าเขารักษาสัมพันธ์ไอ้สัญญาว่าเอาต่อไปนี้จะเบาเสียงเขาจะ
เดี๋ยววันนี้เบาให้นะเดี๋ยวต่อไปไม่เบา
มันก็ แต่ คือมันไม่สม่ำเสมอ
คือส่วนใหญ่แล้วจะไม่เบาไงฮะ ส่วนใหญ่แล้วจะดังมากค่ะ
อันนี้คือมุมของประชาชนที่เขาอยู่ใกล้แถวนั้นนะคะ

แต่เขาบอกว่ามันไม่นานนะ สี่สิบห้า นาทีต่อวันเท่านั้นเอง
ก็อยากจะขอความเห็นใจจากผู้พักอาศัยด้วยว่า
ถ้าเกิดปัญหาหรือไม่เข้าใจอะไรให้มาคุยกัน
หาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันดีกว่า

เรื่องเดินทางเรื่องสถานที่เรื่องความปลอดภัย
อาจจะไม่เอื้ออำนวยต่อผู้ใช้บริการ
ถ้าเพลงมันไม่ดังมันไอ้พวกแถบนอกนี่มันก็จะไม่ได้ยินเพลงกัน
พวกแถบนอกมันก็จะไม่ได้ยินเสียงเพลงกัน
แต่เราก็ไปเคยไปเห็นหลายที่เขาเต้นกันเขาก็เปิด
แต่มันก็ไม่ถึงชั่วโมงนะแค่สี่สิบห้านาทีถ้า
ทั้งทูดาวอะไรด้วยอะนะเออก็ประมาณสี่ห้านาที
ถ้านั่นเราก็มาคุยกันเขาก็ปรับลดเสียงให้เขาว่าอย่างนี้
แล้วก็เห็นวันนั้นเขาคุยว่าจะย้ายลานจะจะย้ายเวที
แล้วก็มันก็ต้องรอเขาทำมาย้ายสายไฟคือจะหันลำโพงออกไปที่ถนนเขาว่าอย่างนี้
ใช่ แล้วก็ยอมรับว่าเขาเปิดมันก็ดังแหละเพราะเพลงอะนะ
คนเต้นพอเวลานั่นเพลงมันก็สนุกกันนะมันก็เต้นกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ควรจะมาพูดคุยกัน หรือว่าทางนี้ถ้าเกิดก็ลองลงมาเต้นกับเราสักครั้งหนึ่งดู
ลองลองลองมาดูกันก่อนเผื่อคุณจะชอบก็ได้
ก็คือเราก็ขอแค่สี่สิบนาทีเท่านั้นเอง แล้วเรื่องเพลงเนี่ยก็ลดลงเยอะแล้วนะครับ
ตั้งแต่ทางเขตมาตั้งแต่ทางทหารมาแล้วก็ลดลงลดลงตลอด
ที่นี่มันสะดวกที่สุด มันสะดวกที่สุดเลยครับ
อย่างผมนั่งรถเมย์มาอย่างเงี้ย ผมก็ทำงานแถวนี้ใช่ไหมฮะผม
ว่าออกกำลังกายตรงนี้เสร็จผมก็เดินขึ้นไปสาวรีขึ้นรถเมย์กลับบ้าน
ใกล้นิดเดียวเองแค่สองร้อยเมตร แต่ทางนู้นโอ้โห
ค่ามอไซค์ยี่สิบ รถเมล์มันก็ไม่สะดวก
ยังไงดี ก็สองมุมนะ คนเต้น คนมันเยอะถ้าเปิดเบาคนที่ หลังๆขอบๆไม่ได้ยิน แถวหลังก็ไม่ได้ยิน

ที่ผ่านมาก็พยายามทำเรื่องไปทางเขตราชเทวี
เพื่อให้เข้ามาช่วยเหลือจัดการเรื่องเครื่องเสียงเรื่องเวทีแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับ
จนตอนนี้ปัญหาบานปลายลุกหลาม
ส่วนตัวมองว่าการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ
จัดการเรื่องเครื่องเสียงที่ไม่ได้มาตรฐาน
เพราะทางสมาชิกจัดหากันเองจากเงินส่วนตัวทำให้คุมมาตรฐานเรื่องเสียงไม่ได้
สองก็คือลำโพงและเวทีถ้าย้ายปรับทิศทางใหม่ก็จะช่วยได้ทำให้เสียงเบาลงได้
แต่ด้วยข้อจำกัดเรื่องของการเคลื่อนย้ายสายไฟและระบบไฟขนาดใหญ่
ก็ย้ายลำโพงย้ายทิศทางก็ไม่ได้อีก
เคยประสานไปที่เขตแล้วให้มาช่วยจัดการ
แต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับเหมือนเดิม
มีพูดทั้งวาจาตักเตือนครูนะคะ ครูผู้นำไป แล้วก็มีหนังสือแจ้งให้เราเห็นนะคะว่ามี
ผู้ร้องเรียนมาค่ะ ทางครูเนี่ยก็ได้รวมกลุ่มกันปรับปรับเสียงนะคะ ปรับเสียงลงบ้าง ขยับลำโพงบ้าง แต่มันก็ยังทำได้เท่านี้ค่ะ ยังไม่ได้มากกว่านี้เนาะ ถ้าเกิดว่าคนจำนวนน้อยเต้นอย่างว่าเต้นชุมชน สามสิบ คนเนี่ย มันก็ไม่ได้ดังเท่านี้ค่ะ พอที่นี่มัน สามร้อยปุ๊บ ฝั่งซ้ายก็ว่าไม่ได้ยิน

คนนั้นก็มาขอว่าอีกนิดคนนี้ก็อีกนิดนะ

แต่ณตอนนี้ค่ะไปดูที่เครื่องเสียงได้นะคะ

เพราะว่าผู้มนวยการเขตรัชเทวี

เพราะว่าเป็นเรื่องของแผนพัฒนางาน

ย่านอนุสุรีชัยสมรภูมิเนี่ย

จุดเต้นที่สวนราชเทวีพิรม

หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป

กับผู้ที่เขาสอนเต้นอะไรอยู่เนี่ยนะ
เขาก็ยืนยันว่าจะไปร้องเรียนจะไปร้องเรียนว่าจะขออยู่ที่เดิม
ก็เดี๋ยวดูกันต่อ นะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางด้านคุณหมอ
ผู้ที่ร้องเรียนนะคะเขาได้ส่งหนังสือมาชี้แจงกับทางสื่อมวลชนด้วยนะคะ
คือตอนนี้คุณหมอก็เหมือนตกเป็นจำเลยสังคมเหมือนกัน
ว่าคุณหมอนี่แหละทำให้เขาต้องโอ้โหถูกยงถูกย้าย ใช่
พัฒนาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ย้ายเพราะว่าคุณหมอหรือเปล่า
คุณหมอก็เลยชี้แจงแบบนี้นะคะทำเป็นหนังสือมาจริงจังเลย
แล้วก็เราสรุปเนื้อหาแบบนี้นะคะ คุณหมอชี้แจงมาแบบนี้ค่ะว่า ครับ
ได้มาพักอาศัยที่หอพักใกล้ๆสวนสันติภาพช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะทุกวันตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มผู้นำ เต้นแอโรบิกก็จะนำลำโพงขนาดใหญ่สี่ตัวเปิดเพลงเต้นซึ่งสวนสันติภาพ อืม
ล้อมไปด้วยหอพักตอนนี้อยู่ในห้องต้องปิดประตูปิดหน้าต่างทุกบาน
เมื่อสำรวจสวนสาธารณะอื่นในกรุงเทพมหานครที่จัดเต้นแอโรบิก
ส่วนใหญ่ใช้ลำโพงขนาดเล็กไม่ได้เสียงดังมากแบบนี้
ที่ผ่านมาเขตได้ติดป้ายเตือนให้ลดเสียงแต่ไม่ได้รับความร่วมมือ
ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางเขตได้เข้ามาวัดระดับเสียงที่หอพัก
พบว่าเสียงดังเกินมาตรฐานทางเขตก็เลยเตือนผู้จัดกิจกรรม
ให้ลดเสียงลงให้ปรับทิศทางของลำโพงไปทางที่ไม่มีผู้พักอาศัย
แต่เสียงก็ยังไม่เบาลง
มิถุนายนเจ้าหน้าที่มาวัดเสียงอีกครั้งก็ยังเกินค่ามาตรฐาน

สนับสนุนการออกกำลังกายในสถานที่สาธารณะ
แต่การจัดกิจกรรมต้องไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อผู้อื่น
หากผู้จัดกิจกรรมเปิดใจรับฟังความเดือดร้อนของผู้อื่น
ก็คงสามารถจัดกิจกรรมได้ตามปกติ
ยืนยันว่าไม่เคยไปให้ถ้อยคำอะไร

เงินผมซื้อสวนสาธารณะได้

ยืนยันว่าไม่ได้พูดแบบนี้นะคะแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเดียวที่ร้องเรียนไป
เรื่องนี้เขาร้องเรียนกันหลายคนแล้วก็ร้องเรียนกันมานานหลายปีแล้วด้วย
ส่วนคำสั่งให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นทางเหล่าผู้เต้นก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะรอฟังคำตอบ
จากทางเขตราชเทวีต่อไปว่าเออจะยังไงกันดีนะนะคะ
เราก็คูลดาวน์กันได้